ศกคณะรักษาความสงบแห่งชาติก็ได้เรียกร้องให้สหรัฐอเมริกา
เปิดรับข้อมูลให้รอบด้านนะครับก่อนที่จะแสดงความคิดเห็น
ในเรื่องสิทธิมนุษยชนในประเทศไทย
เพราะว่าควรที่จะรับฟังผู้ที่ได้รับผลกระทบ
จากการจัดกิจกรรมทางการเมืองด้วย
ในขณะที่ทหารก็ได้เรียก ห้า แกนนำครูในจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าพบ
เพื่อทำความเข้าใจและขอให้ลบข้อความนัดรวมตัวกัน
เพื่อต่อต้านนโยบายปฏิรูปการศึกษาของรัฐบาลผ่านโซเชียลมีเดีย
โดยพลตรีสถาพรใบพลูทองผู้บังคับการมณฑนทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด
ในฐานะผู้บังคับการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดร้อยเอ็ด
ก็ได้เชิญผู้แทนสมาคมชมรมผู้ประกอบการวิชาชีพครู
แก่นำครูจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าพบ

หลังจากที่ชมรมครูได้แถลงการผ่านทางโซเชียลมีเดีย
ไม่เห็นด้วยกับแนวทางการปฏิรูปการศึกษาของผู้ตรวจการแผ่นดิน
ที่จะปรับโอนองค์กรครูให้ไปสังกัดองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น
และให้ครูปรับเปลี่ยนเป็นพนักงานราชการ
โดยนัดรวมตัวกันที่โรงแรมใหญ่แห่งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้
ซึ่งทางสมาคมชมรมครูได้รับทราบ
พร้อมยินดีจะปฏิบัติตามคำชี้แจงแนะนำทุกประการ
ซึ่งทางทหารจะขอเข้าไปสังเกตการเวทีเสวนาในวันที่ ยี่สิบ นี้ด้วย
ขณะที่ทีมโฆษกคศโดยพันเอกปิยพงศ์กลิ่นพันธ์
ได้ชี้แจงถึงเรื่องสิทธิมนุษยชน
โดยระบุว่าเหตุผลที่เจ้าหน้าที่ต้องควบคุมตัวและตั้งข้อหา
ผู้ที่ใช้โซเชียลมีเดียส่งข้อความต่าง
ประเด็นของนางสาวพัฒนารีชาญกิจหรือแม่จานิวและบุคคลอื่น
เพราะว่าจากการตรวจสอบยืนยันได้ว่าโพสต์ข้อความล่วงละเมิด
และไม่เหมาะสมอีกมากนอกเหนือจากคำอ้างว่า

โศกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาด้านภาคพื้นเอเชียตะวันออก
แสดงความคิดเห็นในกรณีดังกล่าว
และอยากให้เปิดรับข้อมูลจากประชาชน
ในส่วนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของกลุ่มนักจัดกิจกรรมการเมืองเหล่านี้ด้วย
ขณะที่พลอากาศเอกประจินจันตองรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวภายหลังหารือ
เอกอัครราชทูตสวีเดนประจำประเทศไทย
เพื่อชี้แจงเรื่องสิทธิมนุษยชนในไทยนะครับ
โดยบอกว่าทูตสวีเดนยอมรับว่ายังไม่เข้าใจถึงสถานการณ์สิทธิมนุษยชนในไทยมากนัก
แต่ก็พร้อมที่จะติดตามและทำความเข้าใจให้มากขึ้น
ส่วนการใช้อำนาจควบคุมการเคลื่อนไหวทางการเมืองบางเรื่องอาจมีมุมมองต่างกัน
ดังนั้นต้องมองทุกอย่างให้ครอบคลุม